ถ้าเข้าวงเข้าวัดแน่นอนเราก็จะเจอกับพระพุทธรูป
โอ้โหแต่ละปางนี่ก็สวยสดงดงามนะครับ

เขาบอกว่ามีรูปปั้นเทวดาพระพรมแล้วก็พระอินทร์ใส่แว่นดำด้วย
เขาบอกว่ามีกุศโลบายทำไมถึงทำแบบนี้ไปดูกัน
รูปปั้นเทวดาในท่าประนมมือประธานพรและสวมแว่นตาสีดำ
ที่อยู่บริเวณเหนือหน้าต่างโบสถ์ของวัดอินซี

ก็สร้างความแปลกใจไม่น้อยให้แก่ผู้ที่พบเห็น

ที่มีพระพรมและพระอินทร์สวมแว่นตาดำ

แดดร้อนหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ

เจ้าอาวาสวัดอินซีเล่าว่า
โบสถ์เดิมทีเป็นอาคารไม้

โดยทาสีและตกแต่งด้วยกระจกขนาดเล็ก

พร้อมทั้งสอดแทรกคติทำเอาไว้

ค่ะ
ส่วนพระพรมเทวดาที่ใส่แว่น
ก็เป็นหลักธรรมะอีกเหมือนกัน
ว่าผลประโยชน์คุณงามความดีบุญกุศล

ที่เราทำไว้เราจะปกปิดไว้ไม่ได้

ในการกระทำหรือว่าบ่วงกรรมอันนี้

ก็สอนให้ เป็นคติเตือนใจ

นี่ไงคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องปั้น

ใช่แล้วเขาบอกว่าความอะไรต่างที่เราทำเนี่ยมันไม่
ไม่สามารถปกปิดได้ด้วยแค่แว่นตาดำอันเดียว

มีการทำรูปปั้นแปลกเพื่อจะเป็นกุศโลบายธรรม
เพื่อที่จะจูงให้กับบรรดาญาติโยม

แต่ละวัดเขาก็เริ่มมีอะไรแปลกให้เราแบบได้เรียนรู้

เห็นแล้วมันอเมซิ